คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหพอได้ข่าวความสูญเสียที่เกิดขึ้น
กับวงการบันเทิงนิวมุกดาค่ะที่ประสบอุบัติเหตุ
รถยนต์ชนประสานงานแล้วก็เสียชีวิต

พระเอกหมอลำหน้าหวานนะ มีแฟนคลับเยอะแยะเลย ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเนี่ยเจ้าของเพลงเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งเนี่ยนะคะโอ้โหพอ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วคณะของเขาเนี่ย
เมื่อคืนนะยังต้องแสดงที่บึงกาลคุณคิดดูสิ
พระเอกหมอลำเสียชีวิตแล้วการแสดงยังต้องมี
ใช่จริงแล้วนะน้องนิวต้องขึ้นแสดงเมื่อคืนด้วยนะ
ต้องแล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูโชว์เมื่อคืนหน่อยนะ
โอ้โหบรรยากาศนักแสดงเนี่ยต้องลงไปข้างเวที

ครับ
บายความทุกข์กับเราช่วยหอมแก้มกับ
เราผัดนี้สู่เขาหัวใจเราก็ยอม
โอ้ย
คุณผู้ชมดูโดยเฉพาะนักแสดงผู้หญิงเนี่ยร้องไห้กันหมดเลยนะ
เพราะนักร้องประกาศว่าเพลงนี้จะขอร้องมอบให้กับนิวมุกดา

พอประกาศแบบนี้พอร้องแบบนี้คุณ
เนี่ยใครจะแสดงไหวแต่สปีริตการแสดงก็ต้องอยู่นะ
ใช่แต่ว่าก็รำไปปาดน้ำตาไปบางคนไม่ไหวก็มา
น้ำตาอยู่ข้างเวทีไม่มีใครทำใจได้หรอกค่ะ
เพราะเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วนี่คือโชว์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
จริงเนี่ยนิวมุกดาต้องมาอยู่ร่วมแสดงด้วย
แต่ใครจะคิดว่านิวมุกดาจากไปแบบกระทันหัน
แล้วแฟนคลับนะที่รู้ข่าวการสูญเสียนะ
ก็มาจับจองพื้นที่รอชมการแสดง
ทุกคนก็เหมือนกับทุกคนก็อยากร่วมอาลัยให้กับน้องนิวเนี่ยนะคะ
ในพื้นที่ที่วัดภูมิบาลวัฒนาหรือว่าวัดเหนือที่บึงกาลเนี่ย
เขาจัดงานบุญประจำปีคนมาเยอะมาก
คุณผู้ชมการแสดงเริ่มตั้งแต่สามทุ่มไปจนถึงเช้า
ทุกคนนักแสดงทุกคนอันนี้ดูภาพมุมสูงเห็นไหม
ที่เห็นอันนั้นคนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยมารอดูการแสดง
รำไปร้องไปปาดน้ำตาไป
แฟนคลับเนี่ยก็ส่งพวงมาลัยส่งดอกไม้ยื่นให้เพื่อเป็นกำลังใจ

ทีมงานร้องเพลงร้องเพลงเราและนายของเสกโลโซ
แล้วก็ร้องเพลงชาติหน้าฮักไอเดอร์ของมนแคนแก่นคูณนะคะ
เพลงทั้งสองเพลงนี้เป็นการแทนใจสื่อความหมายถึงนิวมุกดา
ดูบรรยากาศตรงนั้นหน่อยไหมคะเศร้าขนาดนี้เลยค่ะ
ร่วมทางไม่มีวันหวั่น คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป
โอ้โหการแสดงก็ต้องดำเนินต่อไปนะ
ไม่แต่พอฟังเพลงเสียงสั่นฟังแล้วก็บางคนน้ำตาคลอแล้วนะคะตอนนี้

ไม่ได้เลยค่ะ ได้ได้มีกลิ่นธูปอะ อยู่
กันกับเพื่อนสองคนก็คุยกันว่าโอ๊ยมีกลิ่น
ใครจุดทูบวะ อ่าอ่า จ้ะ อืม

ช่วงกี่โมงว่าน้องน้องเสียแล้ว

มีหลานสาวโทรมาบอกว่า
แม่ก็ตกใจก็เลย เก็บของไม่ได้ขายต่อเลยจ้ะ
ตกใจมากนะคะไม่ใช่แค่คุยกับคุณแม่นะคุณผู้ชมเราไปคุยกับลูกพี่ลูกน้อง
นิวมุกดาค่ะเป็นน้องชาย
ตอนที่นักข่าวไปถึงเมื่อเช้านี่นี่

พาไปดูอะไรรู้ไหมพาไปดูบ้าน

ขึ้นโครงมาทุกสิ่งทุกอย่างเอาเสามาแล้ว
สร้างไปประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ
นิวตั้งใจเลยนะบ้านหลังนี้นิวจะกลับมาอยู่กับแม่
แล้วหลังจากที่นิวเสียชีวิตน่ะโอ้โห
โครงการสร้างบ้านคงต้องพักไว้ก่อนต้องพับไว้ก่อนนะคะ